คุณผู้ชมข่าวต่อไปเนี้ยเอ็นดูเอ็นดูแล้วก็จะชื่นชมคุณแม่ด้วย
สอนน้องมาดีมากลูกชายนะอยู่ชั้นหกขวบปหนึ่งเอง
ไปตลาดกับแม่แล้วเดี๋ยวดูนะลูกชายบอกว่าให้แม่เนี่ย
พาหนูไปที่สถานีตำรวจหน่อย เนี่ยจะไปลงบันทึกประจำวัน ไปทำไมฮะ
ไม่งั้นจะไม่ยอมกลับบ้านเห็นไหมคะ
นี่คือแบงค์ยี่สิบคุณผู้ชม
แบงค์ยี่สิบสองใบที่น้องเจอตกอยู่ที่ตลาด

ถ้าแม่ไม่พาหนูไปแจ้งความหนูจะไม่กลับบ้าน

เรียนอยู่ปหนึ่งที่อนุบาลระยอง
แล้วกำลังยื่นแบงค์๒๒ใบ
ให้กับร้อยตำรวจหญิง
ที่รับลงบันทึกประจำวันร้อยเวรหญิง
ซึ่งน้องเขาบอกว่าเก็บตังค์สี่สิบบาทได้
ที่ตลาดนัดปากน้ำที่ระยอง
ซึ่งเราก็คุยกับคุณแม่ของน้องไกรวิทย์นะ
คือคุณแม่ศิลากรเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดนัดปากน้ำ
ระยองไปกับน้องไกรวิทย์นี่แหละ

เหลือไปเห็นอะไรสีเขียวตกอยู่ที่พื้น

แม่คุณครูสอนไว้ด้วยว่าต้องเอาเงินนี้
ไปให้ตำรวจไปแจ้งความ
แล้วแม่ก็บอกว่าลูกมันสี่สิบบาทเอง

แม่แต่มันไม่ใช่ของเรานะแม่
ถ้าเกิดแม่ไม่พาหนูไปแจ้งความหนูจะไม่กลับบ้าน
นี่พูดกับแม่แบบนี้นะคะ
ทีนี้ พอน้องมาแจ้งความเนี่ย
ตำรวจเขาก็ทำตามความต้องการน้องนะ
คือลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

น้องไกรวิทย์รู้ไหมเงินสี่สิบบาทที่หนูเอามาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งปีแล้วไม่มีเจ้าของเขามาทวงคืน
มันจะตกเป็นของคนที่เก็บได้นะลูก

แล้วทีนี้ร้อยเวรหญิงเขาเอ็นดูค่ะ
ด้วยความน่ารักน่าชังของน้องไกรวิทย์
ก็เลยทำให้ร้อยเวรหญิงที่เขารับลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะ
ควักกระเป๋าตัวเองหยิบเอาแบงค์ร้อยมา

นี่อันนี้เนี่ยคุณตำรวจให้หนูนะ

เห็นไหมเป็นเด็กที่ถ้าเกิดว่าเจอของที่ไม่ใช่ของตัวเอง
เอาไปคืนแล้วดีมาก